ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะมาก ใหม่
นี่คุณมาจากกองถ่ายเหรอ เออจากเออค่ะเกมค่ะ เกม ไปเล่น
ไปเล่นเกมค่ะ เก่งเก่งเนาะ อืมเก่ง มาจากปทุมธานีมาถึงนี่ เออคุณรู้ได้ไง
ฉันไปเล่นแถวนั้น อ๋อใช่ฉันตกบอร์ดมานะคุณ คุณ

เห็นเขาเล่นกันก็ขึ้นไปพายบ้างแล้วล่วงลงมา

ขีดอันตรายคนหนึ่งแล้วอีกคนนึงยัง

ในคลิปทำไมเขาทำเล่นกันง่ายจังเลย

โอ้แต่ปุ๊กโกะเล่นพิ้วจะเห็นไหม

มันยากเนอะแต่เห็นเห็นคน ฟื้นไปเลยเปลี่ยนโครงสลับขานจากหน้าไปหลัง นี่ไปด้วยอะ ยากอ๋อ ถ้าอย่างนั้นคือฝึกนานไม่ได้ได้เลยหรอกแต่ที่สำคัญเล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าลูกหลานเล่นต้องใส่
เซฟตี้เข่ามือศอกและที่สำคัญศีรษะ
เพราะว่าถ้ามันล้มแล้วถ้าฟาดเนี่ย

ต้องเฝ้านอนลูกยาวเลย

ไปเรื่องที่เราเห็นกันมาตลอดทั้งคืนทั้งวัน
เมื่อวานนี้เลยนะไฟป่าที่เสมิงค่ะ
ก็เรียกว่าโหมรุนแรงมากทีเดียว

เกี่ยวกับเรื่องของภาพไฟป่าอย่างรุนแรง

ในพื้นที่บ้านสาราตำบลเสมิงใต้

ล่าสุดนายจักราดิสยานัน

สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่

เจ้าหน้าที่ที่ขุนคานเสมิง

แล้วก็ชุดอาสาดับไฟของหมู่บ้านเนี่ย
ร่วมกันดับไฟแล้วก็ทำแนวกั้นไฟ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้วนะคะ

พร้อมกับมีเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จำนวนสองลำนั้นบินสนับสนุนทิ้งน้ำเพื่อดับไฟตลอดเลย
ซึ่งตอนนี้นั้นสามารถควบคุมไฟได้บางส่วนค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่รับประทานอาหารเย็นแล้ว
ในช่วงค่ำก็เข้าปฏิบัติการต่อทันที
แล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา

เสือไฟกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เข้าสนับสนุนเพิ่มอีก ยี่สิบสอง นาย
เพื่อพยายามควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดนะคะ
ทั้งนี้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก

ไฟไหม้รุนแรงควบคุมได้ยาก

ยังมีควันไฟขึ้นอยู่ประปราย
และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่
เพื่อควบคุมดับไฟให้สนิทนั่นเองนะคะ

อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการส่ง
อากาศยานไร้คนขับของกองทัพอากาศ
บินลาดตระเวนตรวจสอบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็เตรียมส่งอากาศยานขึ้นบิน
โปรยดับไฟในพื้นที่สูงด้วย

แล้วตอนนี้มีจุดความร้อนเพิ่มขึ้นอีกประมาณสิบสามจุดด้วยนะคะ
ด้านนายวรวุฒิศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็กล่าวถึงกรณีการเกิดไฟป่าที่ดอยเสมิงบอกว่า
พื้นที่เสมิงเนี่ยมีความลาดชันสูง
เรียกว่าเป็นอุปสรรคต่อการดับไฟป่ามาก
ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีการดับไฟ
ด้วยการจุดเป็นแนวกันไฟขึ้นมา
แล้วก็นำไฟไล่กลับเข้าไปในพื้นที่
เลยทำให้ภาพที่ออกมาน่ากังวล

ส่วนจะเกิดเองตามธรรมชาติมีไม่ถึง หนึ่ง
ส่วนใหญ่เฉลี่ยมาจากฝีมือมนุษย

ดัชนีค่าแบบว่า ฝุ่น สูงสุดใช่ไหม
ไม่ดีเลยเนี่ยอันดับห้าของโลกนะคะ

เมื่อก่อนก่อนหน้านี้คืออันดับหนึ่งมาตลอดนะฮะ

ติดอันดับโลกมานานมากเลยเชียงใหม่เนี่ยค่ะ

วันนี้อันดับสามเมื่อวานอันดับห้า ร้อยเจ็ดสิบ
แต่เราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งมาบ่อยครั้งนะฮะ

จริงเรารู้สึกเนาะตั้งแต่เด็กนะว่าเชียงใหม่

เอออากาศดีอากาศ

เมื่อก่อนเนี่ยถามว่าชาวนาชาวไล่มันก็คงไม่ได้ไปลุกล้ำป่า

เมื่อก่อนที่เมืองมันก็คือเป็นเมือง

ใช่ ไม่เพราะว่าที่ติดที่หนึ่งมาหลายวัน

ก็ดีค่ะเพราะตอนนี้ก็ฝนตกมาก็อากาศโอเค

บางวันไปถึงสี่สิบก็มีนะ
เพจพยากรอากาศไทยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าแผนภูมิสภาพอากาศนะคะ
ในช่วงวันที่สามสิบเมษายนมีนาถึงสี่เมษายนนะคะก็
พบว่านะจะเจอทั้งสภาพอากาศร้อนจัด

โดยภาพแรกเนี่ยนะคะก็เป็นสภาพอากาศร้อน
ก็คือสีแดงเข้มในแผนที่นะคะอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไปเลยนะ
นี่เห็นอู้แต่แล้วแดงเถือกนะนะคะแล้วก็แต่ถ้าต่ำกว่าสามสิบแปดองศาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ
แล้วก็สีส้มอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบ องศาขึ้นไปแต่ต่ำกว่า สามสิบห้า องศาก็ร้อนอยู่ดีแหละเนาะ ใช่
อืมนะคะสำหรับพยากรณ์อ่าบริเวณอ่าอ่า
ปริมาณฝนนะคะเขาบอกว่า คิดเป็นมิลลิเมตรต่อวันเนี่ยนะคะ
วันที่ สามสิบถึงสี่ เมษาประเด็นสำคัญมีดังนี้ค่ะ
วันที่หนึ่งเมษาลมจะแรงบริเวณใต้ฝั่งตะวันตกนะบริเวณใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ
เมษานะคะความแรงเนี่ยจะแผ่บริเวณกว้างทางตะวันตก
นะส่วนวันที่สามเมษาเนี่ยยังคงมีความแรงอยู่แล้วก็จะแผ่วลงไปในวันที่สี่เมษายนนะคะจากข้อ
จากข้อที่ทำให้กลุ่มฝนเคลื่อนเข้าไปทางทิศตะวันตกของประเทศในช่วงวันเวลาดังกล่าวเนี่ย
จะเริ่มจากทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็ ไล่ไปที่ตะวันตกนะ
แล้วก็ตามไปที่เหนือคือไปทางฝั่งตกอะไปทางฝั่งพม่าเออใช่ค่ะฝั่งอันดามันทั้งหมดนะคะสามค่ะ
อีสานนะคะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ เมษายนนะ
และสุดท้ายค่ะสี่นะคะตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ เมษา
งั้นเดี๋ยวต้องลองดูเนาะแต่จริงถ้ามีฝนมานิด
ก็ฝนสงกรานแหละ ก็ดีล่ะเนาะให้มันตกเถอะ ตกหน่อยๆก็จะดี ตกหน่อย
น้ำไม่มี ไม่มีไปต่างจังหวัดหนูไปต่างจังหวัดบ่อย น้ำไม่มีจริง
หนูไปอุทัยน้ำแห้งมาก
ก็เนี่ยคุณนุ้ยเชิญยิ้มขุดขุดบอกไงเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ฝนรอบนี้ก็คือ
เป็นฝนรอบที่จะได้ใช้ยาวเลยถ้าตกเยอะนะ
งไม่เคยแห้งขนาดนี้เลย
คือแหม่น้ำแต่แม่น้ำทั้งหมดไม่มีน้ำเหลือ

ฝนมาพายุมาทางฝั่งอีสานแม่น้ำโขง
เขาบอกว่าพายุเนี่ยน่าจะเข้าตามที่วันเวลาที่กำหนด หนึ่งถึงสี่ ดังนั้นก็ระวัง
ท่านผู้ชมฮะเราไม่ได้อ่านข่าวที่เมียนมาร์กันมานานพอสมควร
ปรากฏว่ามีหลายประเทศเนี่ย วันนี้ฉันมีโอกาสคุยคุณนวัด
มีหลายประเทศต้องการที่จะให้นางเข้าไปลีภัยแล้วด้วยซ้ำไป
เพราะว่านางบอกเลยว่านางไม่สามารถกลับประเทศได้แล้วล่ะ
หลังที่นางออกมาพูดบนเวทีเกี่ยวกับ สถานการณ์ประเทศพม่า
คือฉันไม่ได้เป็นแฟนนางงามก็ไม่ได้ดู
แต่รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศพม่าพูดถึงการเสียหายมีการตายเกิดขึ้น
แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะท่าขี้เหล็กคือ
ก็เป็นเรื่องราวที่ผู้นำคือพลเอกพลเอกอาวุโสมินอองหลายเนี่ย
ผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพเมียนมามาทำบุญตรงท่าขี้เหล็กเรานี่
ตรงท่าขี้เหล็กโอ้โหเขาบอกว่ากองทัพนี่ปิดปิดจริงๆท่าขี้เหล็กก็คือตรงกับตรงไหนแม่แม่สายของเราไงเขาบอกว่านั่นแหละ
พระที่เกจิอาจารย์ที่มิงอองหลายเนี่ยนับถือเหลือเกินนั่ง private jet มาโอ้โหปิด ปิดแบบว่าปิดเมืองจริงๆเลยอะห้ามใครออกจากบ้าน อยู่ฝั่งเขาไม่อยู่ฝั่งเรานะเขาก็มาทำบุญกันก็มีความเคลื่อนไหวต่างๆความเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยที่มีคนพูดกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ใช่ไหม
ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มีการนอง
เลือดสูงที่สุดเป็นประวัติการ

คือเขาพูดว่าเมียนมาร์นะวันนี้นะฮะ
มีการสังหาผู้ชุมนุมไปแล้วเนี่ย

คือวันที่เขาสวนสนามกันนะเมื่อ

เขาบอกวันเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ศพ

กองกำลังความมั่นคงของเมียนมาร์เนี่ยยังคงปราบปรามผู้ประท้วงการต่อต้านการรัฐประหารอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง๑๑๔ศพทั่วประเทศในวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งวันนั้นตรงกับวันกองทัพเมียนมา เขาก็จะมีพิธีสวนสนามเพื่อแสดงความแข็งแกร่งของอาเออของกองทัพนั่นแหละ
แต่วันนั้นน่ะเป็นวันที่มีคนตายเยอะพอสมควรในขณะที่พิธีสวนสนามคนดังกล่าวนะครับ

กล่าวว่ากองทัพจะปกป้องประชาชาติ
แล้วก็จะต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย

เขามีการขู่ผู้ชุมนุมว่าใครออกมาชุมนุมอีก
เสี่ยงที่จะถูกยิงที่หัวและก็กลางหลัง
อันนี้คือสิ่งที่เขาออกมาพูดทางโทรทัศน์
ว่าใครออกมาอีกเนี่ยก็จะมีการยิงที่หัวแล้วก็กลางหลัง
แม้ว่าคำขู่ดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเราย้อนกลับไปตอนนั้น
ถามว่าคนเขากลัวกันไหมเขาไม่กลัวเว้ยแปลกคนไม่กลัว
ผู้ชุมนุมเขาก็ยังคงออกมาประท้วง กลายเป็นว่าการประท้วงในเมียนมา
กลายเป็นยังไงรู้ไหมฮะตอนนี้กลายเป็นประท้วงเงียบ
พอออกมาปุ๊บคือตายนะครับเขาก็ขู่ไปเลย
ผู้ชุมนุมในที่สุดถามว่าบางคนก็กลัวก็ไม่ออกมา
แต่คนที่ไม่กลัวเนี่ยก็ออกมาตามท้องถนนในอย่างกุ้งพันธเลแล้วก็เมืองอื่น
คุณคิดดูว่าสี่สิบกว่าเมืองมีการประท้วงหมดทั่วประเทศเลย นะครับ ใช่
เพราะว่าการประท้วงนี้เพื่ออะไรเพื่อต่อต้านรัฐประหารในกองทัพ
แล้วก็ต้องเผชิญการปราบปรามอย่างหนักจากกองทัพเมียนมาในช่วงหลายสัปดาห์นะครับ
ล่าสุดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในวันนี้นะครับสำนักข่าวเมียนมานาว
ซึ่งถูกรัฐบาลทหารเนี่ยถอนใบอนุญาตแล้วคือใครนำเสนอข่าวปุ๊บก็จะถูกถูกถอนใบอนุญาต
มีผู้เสียชีวิตในการรุนแรงเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ศพทั่วประเทศโดยสี่สิบศพน่ะ
ในจำนวนนี้ก็มีเด็ก และสตรีรวมอยู่ด้วยก็คือเอาง่ายๆคือเขาจะใช้คือประมาณเป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิงอะรวมอยู่ด้วยถึง สี่สิบศพอะไรเนี้ยเขาบอกว่าจำนวนนี้เด็ก เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี ที่อยู่ในเมืองมันเดเลส่วนอีกยี่สิบเจ็ดศพนั่นแหะที่อยู่ในย่างกุ้งนอกจากนี้นะครับยังมีชีวิตอีกสิบเอ็ดศพรวมถึงเด็กอายุสิบสามที่เมืองสกายสกายนะฮะตัวเลขดังกล่าวตอนนี้ถือว่าเป็นวันที่เออสูญเสียเยอะที่สุด
ปรากฏวันนี้สามสิบวันที่เมื่อกี้เราเล่าไปคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
มีนาคมก็มีเหตุการณ์ต่างเริ่มตึงเครียดกันมากสามสิบ มีนาคมคือวันนี้นะฮะ
สำนักข่าวอิราวดีเนี่ยรายงานชาวกะเหลี่ยงกว่า สามพัน คนในเมียนมาเนี่ย
ในที่สุดแล้วต้องลีภัยเข้ามาประเทศไทยอย่างเร่งด่วนฮะ ณวันนี้คุณดูนะฮะ มากันเต็มเลยล่ะ
เพราะในตอนนี้รู้สึกโรงพยาบาลที่แม่ห้องศรค่อนข้างจะเต็มพอสมควรนะครับ แน่นอนชาวกะเหรี่ยง
ตอนนี้ สามพัน คนน้อง ต้องลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทยอย่างเร่งด่วนหลังจากที่ทางการพม่าเนี่ยเปิดการโจมตีทางอากาศฮะ
ก็คือเอาเครื่องบินเนี่ยมาโจมตีทางอากาศเลยในจังหวัดปาปุนรัฐกะเหลี่ยง ทำให้บ้านเรือนเนี่ย ลาบเป็นหน้ากอง
เมื่อก่อนเราเคยได้เด็กใช้ใช้คำว่าราบเป็นหน้ากรองเป็นยังไงถูกต้องไหมฮะ
หมดเรียบหมดราบเป็นหน้ากรองเป็นอย่างนี้จริงเพราะว่าบ้านเขาไม่ได้เป็นเหมือนบ้านเราในกรุงเทพ
บ้านเขาก็คือยังเป็นแบบว่าบ้านไม้ยังเป็นบ้านที่เอามาจากวัสดุธรรมชาติ
คุณคิดดูว่าการทำลายครั้งนี้นะฮะการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ ในจังหวัดปาปุนรัฐกะเหรี่ยง
บ้านลาบบ้านเรือนลาบเป็นหน้ากองอะขอใช้คำนี้แล้วกันนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของเขา
ในขณะที่อีกแปดหมื่นคน นะฮะตรงนั้นทำไมแปดหมื่นคนเป็นยังไงรู้ไหมเมย์หนีเข้าป่า เขาไม่
หนีเข้าป่าไปเลยซึ่งการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งนี้เกิดขึ้น
เขามีการขนส่งเสบียงเนี่ยไปยังกองกำลังทหารเมียนมาร์ที่อยู่เมืองปาปุ่น
ถามว่าเขามีการ หยุดยิงกับรัฐบาลทหารยังเขาเคยมีการเซ็นสัญญาไปแล้ว
เมื่อปีสองพันสิบห้านะครับทั้งเนี้ยไอ้ความขัดแย้งของกลุ่มกะเหลี่ยงกับกองทัพเมียนมาเนี่ย
ในการต่อต้านรัฐบาลทหารที่เข้าทำการรัฐประหาร
เขาขออยู่เคียงข้างประชาชนในการต่อต้านรัฐประหารครั้งนี้
โดยตอนนี้มีประชาชนอย่างน้อยสามคนเสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บในเก้าคนจากการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ

ยอมรับว่าตอนนี้เรายอมรับกันตรงเลยนะ
มีผู้อพยพจากเมียนมาร์ข้ามฝั่งมาที่ไทยแล้วล่ะนะครับ
ผ่านทางอำเภอแม่เสรียงนะฮะแล้วก็อำเภอศพเปย

ตอนนี้สองอำเภอนี้คือแม่เสรียงกับศพเบยเนี่ยนะครับ

โดยเบื้องต้นเนี่ยอย่างแรกเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูแลหนึ่ง

ซึ่งในวันที่สามสิบมีนาคมนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือวันนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยจะต้องแถลงฮะ
จะต้องแถลงถึงแผนการรับมือผู้อพยพว่า
เราเป็นประเทศไทยเนี่ยเราจะมีแผนรับมือผู้อพยพยังไง
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรคุณสิทธิชัยจินดาหลวง

ก็คือตื่นตนกก็ต้องส่งกลับต้องทำไข้เขาก่อน
นะครับ ในเขตที่เขาอาศัยเดิมแต่หากผู้อพยพเขาได้รับผลกระทบที่เสี่ยงต่อชีวิต
หมายถึงมีการโจมตีอีกมีอะไรการระบงระเบิดอะไรอีกแล้วแต่ อันนั้นคือการเสี่ยงต่อชีวิต
ทางเรามันเป็นสัญญาระดับโลกอยู่แล้วถูกต้องไหมครับทางเราก็ต้องดูแลเขาระยะหนึ่ง
โดยตอนนี้ผู้อพยพเนี่ยยังอยู่ในความดูแลของทหารบริเวณตะเข็บชายแดน
ยังไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยของเรานะครับอย่างไรก็ตามนะครับ
วันนี้นายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ได้รับการยืนยันอย่างนี้ว่าทางการไทยอย่างแรกเลยเราไม่เคยผลักดันผู้อพยพกลับประเทศ
ณตอนนี้ผลักดันไม่ได้ฝ่ายไทยยังคงยืนยันที่จะให้การดูแล
ผู้ที่ข้ามชายแดนมาอยู่ที่ฝั่งไทยแล้วแล้วก็ยังต้องมีการประเมินสถานการณ์ความต้องการในพื้นที่ต่อไปฮะ ค่ะ

จริงอะผลักดันเข้ามาจริงมีเข้ามาในประเทศไทยแล้วบางส่วนก็เข้าไปทางอินเดียแล้วนะคะ

คือทุกเมืองของที่พม่าเลยทีเดียวบางทีแม้กระทั่งโรงพยาบาลนะคะ
มีทั้งแบบพยาบาลเสียชีวิตจากการถูกยิง
ในขณะที่กำลังช่วยแบบว่าผู้ที่แบบเข้ามาชุมนุมอยู่

ไม่ลูกหลงเลยค่ะโดนที่ศีรษะเลย
อะไรอย่างนี้มันมีหลายเหตุการณ์มากอะไรอย่างนี้

ยังไม่ได้เริ่มตอนเช้าบางทีจะมีการชุมนุมอย่างนี้
ตอนเช้ามาถึงปุ๊บบางคนยังไม่ทันตั้งตัวก็มีทหารมาแล้ว
แล้ววันนี้ก็ใช้ก็ต้องทำตามระเบียบแหละ
ก็คือต้องรองรับในพื้นที่ที่เป็นตะเข็บชายแดนก่อน
ถ้าเกิดมีการบาดเจ็บก็ต้องรักษาก่อน

แล้วก็พูดถึงเรื่องตะกุดใส่ตา

ด้วยนะฮะค่ะแล้วก็ไม่มีคือในที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นแบบว่าเรื่องราวเป็นเรื่องใหญ่โตว่าเอาตะกุดทองคำฝังตากัน
แบบเป็นเรื่องใหญ่โตจนมีการแอนต้งแอนตี้วันนี้ถาม
อีกอะฉันก็ไม่ทำเพราะเอาฉันฉันก็ต้องกลัวเราย้อนกลับไปอายุฉันยี่สิบกว่า
ยังวัยรุ่น ยังอยากลองทำนู่นทำนี่ใช่ไหมล่ะ เออ
สิบกว่าตอนนั้นไม่หรอกคนเรามันก็อยากโด่งอยากดัง
ถูกต้องไหมล่ะไปเสริมมาแล้วเขาบอกว่าดีเราก็ทำถูกต้องไหม
แต่ทำมาแล้วก็ถึงบอกว่ายังนั่งนอยกับหนุ่มกัญชัยสองคนว่า
อีพี่หนุ่มตาเราจะบอดหรือเปล่าวะตาเราจะบอดหรือเปล่าวะ
แต่กัญชัยก็กระเด็นออกมาฉันก็เอาออกมาเลยทันที
อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเล่ากันเพื่อความสนุกสนาน
ค่ะ อ่า ในรายการ เออ
ปรากฏว่าวันนี้เกิดกระแสดราม่ามากมายเกี่ยวกับตะกุดฝังลูกตา
นะฮะซึ่งหลังกูจะไม่ออกรายการอะไรแล้ว
พอเล่า ก็มดดำ เล่าอะไรก็แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลยจริง
ไม่ก็คือเล่าแต่คือคนไปทำตามไง แต่มันเรื่องเก่านานแล้ว จริง
ก็ใช่ไงก็เธอชอบเอาอดีตอดีตมานั่งทำรายการ อดีตมันเป็นกุญแจสู่อนาคต
แต่ถามเราวันนั้นเราก็พูดไปชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องในอดีต
ปัจจุบันไม่ทำแล้วเพราะกลัวเพราะว่าวันนั้นเขากลัวเป็นมะลงมะเร็งกลัว
แต่วันนี้มีคนตามแล้ว ปรากฏว่าวันนี้ต้องยอมรับเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นมากมาย
ว่าเฮ้ยวันนี้ทางหมอเขาบอกแล้วตาบอดนะฮะ ตาบอดอืม
คือก็ถามว่าถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นฉันจะไปฝังไหมล่ะ
ถ้าอายุสักสามสิบกว่าสี่สิบจะไปว่างฝังฝังตะกุดคงไม่ทำแล้วล่ะ
สมมุติตอนที่ยี่สิบกว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแหมก็เราก็อยากดังอยากโด่งอยากอะไรก็ไปทำมา
นะครับบางคนบอกว่ามันเป็นกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในการฝังตะกรุด
จากกรณีที่ตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
มีการแชร์คลิปฝังตะกุดทองไว้ที่บริเวณเปลือกตาล่างเนี่ย
เรียกว่าสาริกาตาหวานขึ้นมาอีก ซึ่งบางคนบอกว่าไอ้สาริกาตาหวานเนี่ย
สามารถเรียกโชคเรียกทรัพย์เริ่มเพิ่มเสน่ห์ได้นี่ถ้าทำได้ก็มีผัวไปนานแล้ว
ทำมาตั้งนานยังไม่ได้เลยเห็นไหม ไม่ ได้ ฉันทำมาเมื่อ สิบห้าปี ที่แล้วก็ยังต้องซื้ออยู่ทุกวันนี้
โอ้ยตายแล้ว ถูกต้องไหมโอ้โห ถ้าสมมติทำได้มันรวยขนาดเนี้ย
ฉันคงไม่มานั่งทำงานตั้งแต่เช้ายันดึก คุณนอนกันแล้วฉันยังทำงานอยู่เลย
นะฮะวันนี้ปรากฏว่าทีมข่าวก็เดินทางไปที่
ทีมข่าวไทยรัฐของเรานะฮะเดินทางไปที่วัดจอมเกต
จังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำสาลิกาตาหวาน
อืมนะครับปรากฏว่าทีมข่าวทราบว่าผู้ที่ทำพิธีสาธิกาเนี่ยคือ
พระจิระพงศ์กาญจนวิมารหรือหลวงพี่เลี้ยงธีระวโร
เบื้องต้นเนี่ยพระจิรพงศ์เนี่ยมีการทำสาริกาตาหวานมานานแบบนี้
ซึ่งเขาก็บอกว่าทั้งหมดที่เขาใช้มันเป็นทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยาวประมาณสองมิล
ไม่มีการฝังไว้กับดวงตาหรือเนื้อตาแต่อย่างใด
เป็นเพียงการวางไว้บริเวณเปลือกตาล่าง แล้วมันไม่รำคาญเหรอ
มันก็น่าจะถูตาไหลไม่แต่ว่ามันจะไปเสียดสี
ตัวลูกตาขาวอะซึ่งเขาก็บอกว่าสามารถวางแล้วก็หยิบออกได้ตามสะดวก
ซึ่งเศร้าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีอาการปรากฏแต่อย่างใด
แต่ความเชื่อนั้นสาลิกาตาหวานก็จะช่วยให้ผู้ครอบครองมีเสน่ห์มีโชคมีลาภ
ขนาดเดียวกันหมอบอกเอาเถอะ บอดนะฮะ บอดนะฮะ ไม่ได้ นะ ใช่
บางทีมันติดทั้งติดเชื้อมันเป็นแผลที่ตา ขนาดขนตาล่างที่มันหลุบเข้าไปอะ
มันยังบาดตาได้เลยนะคะต้องต้องไปผ่าให้ตามันออกซึ่งวันนี้คุณหมอ
หมอก็บอกว่าไอ้การทำอย่างนี้มันมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ย
เกิดการระคายเคืองหรือติดเชื้อได้ขอเน้นเลยวันแรกกัญชัยนอยเสร็จ
มดเอาออกกันเถอะเมื่อนี่คือเหตุการณ์เมื่อ สมัยใช้โนเกีย
กี่ปีที่แล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยข่าวสาร มีการบอกว่ามด
เราเอาออกกัน เออเพราะว่าแบบว่า กังวล ซึ่งวันนี้ถ้าถามว่าเรากลับมาทำอีกไหม ทำแล้วกังวล

เท่าไหร่อีพี่หนุ่มก็เพิ่งสามสิบต้นฉันก็เพิ่งยี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย

เพราะเรื่องปัจจุบันนี้ฉันไม่มีแล้ว

จริงเขาบอกอาจจะทำให้เพราะฉะนั้นขออนุญาตบอกว่านี่คุณหมอเขาบอกเลยว่า
มีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะทำให้ดวงตาเกิดการระคายเคืองติดเชื้อได้
ขั้นร้ายแรงอาจจะส่งผลให้สูญเสียทางการมองเห็น
เนื่องจากทองสาธิกาเนี่ยจะไปขูดกับกระจกตาของเรา
ทำให้ดวงตาเนี่ยได้รับความเสียหาย
ดังนั้นจึงไม่ควรจะใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเปลือกตา

เมื่อก่อนฉันก็ไม่ได้มีงานทำเยอะแยะอย่างนี้เนอะ

เอาตรงสมัยเด็กอะนึกออกป่ะ
แต่มันก็ไม่มีที่จะไปแต่ถามว่าวันนี้เหรอ

ไม่เอาเราก็เริ่มแบบว่ายี่สิบกว่านะ
เมื่อก่อนที่ไหนดีน้องยิ่งน้องชายตัวเองบอก

แม่พูดตรงนี้เลยได้ไหม ก็กูมีผัวไหมล่ะ

ก็ยังต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย นี่ไง

ไม่แต่สมัยก่อนพี่ตั๊กเขาเป็นแบบยังวัยรุ่นแล้วเป็นสายแซ่บ
ใช่ไหมผู้ชายก็เข้ามาหาอยู่แล้ว
เราก็เล่าเรื่องตลกเอาจริงเราเล่าเรื่องตลก
คือนางอะเดินเดินอยู่ออกจากสตูดิโอมนตรีแล้วนางก็จะแบบว่าโดนผู้ชายนั่นไป
ผู้ชายกำลังจะไปฆ่าคน เออแล้วจะไปกินกับนางก็เลยแบบว่า
มันเรื่องตลกว่านางไปฝังตะกุดมาแล้วได้ผู้ชาย

ณวันนี้ถามจริงว่าเฮ้ยต้องมีสตินะฮะในการที่จะเอาทองคำ
แล้วก็ถ้าสมมุติไอ้ทองคำเนี่ยมันไปกรีดตาหรือมันไปโดนเข้ามาเนี่ย
มันโดนกระจกตาแน่นอนอยู่แล้วอันนี้อย่าทำเลย
เพราะว่าอันตรายเกินไปคนเราจะมีเสน่ห์ได้ด้วย

สาลิกาตาหวานไงทำดีดีกว่าเชื่อเถอะอดทนหน่อย
พูดเพราะดูแลตัวเองอะไรหลายอย่างเสน่ห์มันก็จะตามมาอยู่แล้ว
ทำตามอะ ต้องอดทนนะทำเถอะทำดีดีกว่า

นี่ไงคนที่สารแดงเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาสร้างตึกอะแล้ว
คอนโดแถวนั้นเดือดร้อนเขาไลน์มาบอกเรา
ช่วยบอกมดดำให้หน่อยเขาบอกอย่างนี้
ให้มาฟ้องมดดำให้หน่อยว่าแถวนั้นเดือดร้อน ที่ไหน

ง ภาษาแดง

วันนี้แองจี้ต้องฟังคือรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้

ไอ้การทำพิธีสาริกาตาหวานเนี่ย

ที่เป็นทองคำชิ้นเล็กที่เมื่อกี้เราอธิบายเข้าไปเนี่ยค่ะ
พอหยิบออกไปแล้วเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยเอาไปบูชาต่อ
ไม่สามารถไปทำให้คนอื่นต่อได้อันนี้คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน
เขาเชื่อว่าทำให้แล้วเมตตามหานิยมทำให้เสน่ห์แค้วคาดช่วยเรียกโชคเรียกทรัพย์
ซึ่งคุณหมอบอกเอาเถอะเรียกโชคเรียกทรัพย์เนี่ยแต่ขนาดเดียวกัน
ถ้าตาอักเสบล่ะ หรือ อืมเสียทรัพย์ เสียทรัพย์เสียตาหรือเปล่า
ลามไปว่าตอนนั้นภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอล่ะแล้วมันลามไปตาบอดล่ะ
ใช่หมดนะ ถูกป่ะ พระมหาภัยวันพระมหาภัยวันเนี่ย
เขากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าอย่างนี้เลยฮะถ้าเปลี่ยนทุกอย่างแต่ไม่เปลี่ยนนิสัยใจคอของตัวเอง
ใครจะชอบต่อให้อ่านี่ไงกัญชัยมาแล้ว สรุปยังไงเธอเลิกฝังตะกรุดทองคำ
ก็ใช่ไงก็จริงๆแล้วมันก็ไม่มันคือคือมีบางคนเนี่ยเขาไปกล่าวอ้าง ว่าเป็นเพราะมดดำอืม
อีหนุ่มอีบี เออแต่จริงๆแล้ววันนี้พี่ก็ได้มีการอ่านข่าวเรื่องนี้ไปแล้วนะในข่าวเที่ยงนะ
พี่ก็บอกชัดเจนบอกไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องตั้งสิบกว่าปีแล้ว เออแล้วมันนานมาก อืม
มันนานมากแล้วอีกอย่างตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับอยู่ในช่วงคันนองอะ คืออยากคือแบบอืม
เออเขาบอกที่ไหนดีเราก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น เองแต่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปทำมามันก็หลุดออกไป อืม
มัน หลุด หลุดออกไปก็ก็ช่างมันก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่วันเนี้ยถ้าให้ไปทำก็ไม่ไป เออ จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่ามาบอกว่ามาตามแบบเราตามแบบมันเหมือนกับเป็นการเอาเอาสิ่งพวกนี้มา
มากล่าวอ้างอะจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันเล่นๆตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วอะ
สิบสิบเนอะสิบห้าปีได้แล้วเนาะกัญชัยเนาะ ไม่มันมีมันมีมันมีประเด็นแบบนี้มันมีประเด็นว่า
มันมีเรื่องของไอ้สาลิกาตาหวานจากวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นน่ะ
แล้วก็มีพระเนี่ยไปไปไปไปใส่ด้วยเออแล้วก็เหมือนกับมีประชาชนมีแบบว่า
น้องๆพริตตี้คนทำงงทำงานหรือผู้หญิงผู้หญิงก็ไปใส่กันเพื่อตัวเองเนี่ยเหมือนกับใส่แล้วเหมือนกับจะเป็นพญาหงส์อะไรอย่างเงี้ย
ให้ตาหวานตาอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนไปไปเหมือนกับไปไปต่อว่าว่าไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
นู่นนี่นั่นก็มีบางคนมาบอกว่าอ๋อที่ไปทำเนี่ยเป็นเพราะว่าสื่อนั่นแหละ
ก็เป็นคุณมดดำนี่แหละบอกว่าไปทำกับกัญชัยมา เอาแล้ว
ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้ซึ่งซึ่ง
มดก็ไม่ได้นะพี่หนุ่มเนาะ ซึ่งจริงมันเห็นผลอะไรไหมพี่หนุ่มเอาจริง
มันมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไร ที่บอกเลยว่ามัน เป็น คนดีดีที่สุด เห็นอะไรเลย ก็หลุดออก มา
ใครจะด่าฉันก็ดั้งมาแต่ให้ไปทำวันนี้ก็ไม่ไปทำ
แต่ฉันชอบตรงที่แบบเป็นคนดีน่ะที่สุด
แม่ฉันอนุโมทนาบุญกับคำพูดนี้ของเธอนะ
นั่นแหละนั่นแหละไม่หรอกก็ก็คือก็คืออย่างที่บอกก็แหละว่า
มันก็มีประเด็นอันนี้เกิดขึ้นตอนนี้

ก็ไม่สนับสนุนนะครับให้ให้ไปทำนะครับเพราะว่า
พี่กับมดดำเคยไปลองมาเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ก็ไม่ได้ ผลอะไรไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับ เล่าจากประสบการณ์ให้ฟังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยมา พรุ่งนี้มา นะ พรุ่งนี้
แพทย์แห่งประเทศไทยเขาบอกว่าการนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในดวงตาเนี่ยมี
กาสทำให้ไปถูให้ตาดำถลอก

อาจทำให้เกิดแผลที่กระจกตาระคายเคือง

เสบรวมถึงเสี่ยงต่ออาการติดเชื้อและหนักสุดคือตาบอดได้นะฮะ

ไม่ระคายเหรอใส่เข้าไปเนอะขนาดแค่ขนตาหลุดไปเส้นหนึ่ง
ยังรู้สึกไม่ไม่นั่นเลยอะอยู่ไม่ได้เลยนะ

มันเซนซิทีฟมากเลยนะเป็นอะไรที่บอบบางมาก
ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะตั๊กเนาะสิบกว่าปีจริงฉันจะ
สิบกว่า จริงไม่มีอะไรทำให้คุณแม่หลงได้นอกจากความหล่อ
หนูไปตามหามาแล้วนะเดี๋ยวเบรกหน้านะ

นี่เลย มิสทีน นี่ไง เปิดแล้ว นี่ เธอไปเจอมาจากไหน ตามหามาได้แล้วเหรอ
กล้องปิยะเห็นจะต้องหิวกล้อง จริงๆกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากนะฮะวัน
เล่าประสบการณ์การกินหมูกระทะ ชอบกินกันใช่ไหมล่ะหมูกระทะ
โดยระบุว่าจะมาแชร์ประสบการณ์การกินหมูกระทะฮะอิ่มแบบอ้วกแตกไปเลยจ้
ให้เยอะเหรอ คือ นั่งกินบุฟเฟ่เนี่ยทะเลเผาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพราะน้ำเนี่ยมันแห้งเพราะมันต้องเติมน้ำซุปถูกไหม ตาเนี่ยเหลือไปเห็นในน้ำซุป
ปรากฏอึงอ่างค่ะอึงอ่างอยู่ในการน้ำซุปอ้วกพุ่งเลยจ้า
เสียความรู้สึกมากเลยทางร้านรับผิดชอบด้วยการให้เรากินฟรี
นางก็ว่าอย่างนั้นแต่ไปหักเงินพนักงานเสิร์ฟเราตั้งใจไปกินตั้งใจจะจ่ายเงิน
กินฟรีแบบเนี้ย โถเอ้ยลูกเอ้ยเหยียดอยู่นั่น กินฟรีแบบเนี้ยเราก็ต้อง
ไม่เอาค่ะรับไม่ได้นะอย่างมากสดร้อนเลยวันนี้หลังที่ถูก
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิด
เห็นเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่มองว่าทางร้านควรมีคำขอโทษนะ หรือ
รับผิดชอบที่ดีมากกว่ากินฟรีอะเนอะ มันคงกระโดดลงไปมันคงกระโดดลงไป
กระโดด ตอนไม่เห็นน่ะ เพราะมันละเอียดอยู่ เป็นเราเราทำไงอะทำใจกิน
กินไปแล้วอะมันก็จะพูดยาก คือก็ต้องคิดอืมแต่กินไปแล้ว
ดีที่เป็นน้ำอยู่เป็นแค่น้ำซุปมานะพี่นะ ถ้าเป็นตัวมาอยู่บนนั้นก็คือเครียดนะ อันนี้ เออ เป็นตัว ถ้าเป็นตัวต้องเอาไปย่าง ก่อนไป ปิ้งก่อน กินได้ เป็น ตัวก็ถ้า เป็นตัว เขา กินได้เหรอเธอคางคกมันมีพิษ อ๋อ อึ่งอ่างมีพิษคางคกมีพิษไหม คางคกไม่ได้ ถ้าอึ่ง อ่าง อึ่งอ่าง แม่ อึ่ง อ่าง คางคกมีพิษต้องต้องดึงเส้น พิษมันออกแต่เขาไม่ค่อยกินเขาก็กินกบแต่ อึ่งอ่าง ต้อง ดึงเส้น เมาออก คางคกไม่ ได้เออ ก็มัน ก็ไม่ควรจะกินอะล่า
คือเกลียดน่ะเป็นตัวเขาอ่ะกินได้หรือเธอคังคบมันมีพิษ
อื่นต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าทางร้านไม่ได้หักเงินจากเด็กเสิร์ฟเขาว่าอย่างนั้นนะฮะจากพวกหนูเลยสักบาทนะคะเป็นพวกหนูเด็กเสิร์ฟเองค่ะที่เสนอทางร้านให้
เงินพวกหนูก็ได้เพราะหนูสงสารทางร้านไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางร้านเสียชื่อเพราะพวกหนูจากเหตุ
พวกหนูไม่ได้มีเจตนาแกล้งลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ
ทั้งนี้ทางร้านได้ขอโทษกับลูกค้าแล้วนะคะ
พวกหนูพยายามทำงานเต็มที่แล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาด

จริงเพราะว่าถ้าสมมุติมันอยู่ตรงนั้นตลอดเม

แต่มันไม่ใช่ตัวเล็กนะมันตัวใหญ่นะ เนี่ยไม่เล็ก

มันคงจะจึ๊กแล้วก็จุ๋มลงไปเลย
หรือบางกรณีบางทีมันอาจจะแบบวางเอาไว้กาเกอ
มันอาจจะลงไปแล้วมันทันเห็นน้ำเทไป
มีอีกข่าวหนึ่งค่ะอันนี้นะคะ
คือเขาเนี่ยเป็นช่างแอร์คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไปที่วัดปรากฏว่าทั้งเขาทั้งพระพากันวิ่ง
มาดูกันกระเจิงเลยเรื่องอะไรนะคะ
เขาบอกว่าก็วันนี้แหละค่ะวันที่สามสิบเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณต้นครับผมนะคะ
ได้โพสต์ภาพห้องเก็บของนะคะ
ห้องนี้นะคะติดกับโรงครัวของวัดนะ
ในตำบลโคกรวดจังหวัดนครราชสีมานะคะ
พร้อมข้อความว่าเดินมาพร้อมกับพระ
พระวิ่งก่อนอีก
ขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจหมดเลย
ปอบหยิบอะ ใช่ ถึงจะมีภาพอะไร
แล้วสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรูปปอบหยิบมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณสารวุฒิจองรัตนวนิชอายุ สี่สิบ ปีนะคะ
ผู้ที่เป็นผู้โพสต์เนี่ยเปิดเผยว่าตนเนี่ยเป็นช่างแอร์เนาะ
ก็ได้จะไปติดตั้งแอร์พร้อมกับลูกน้องที่วัด

ก็เดินไปปรากฏว่าอาคารครัวเนี่ย
ที่บอกเนี่ยนะคะในขณะที่พระกำลังเดินนำช่าง
ไปดูบริเวณที่จะให้ติดตั้ง
ทั้งพระและช่างก็พากันวิ่งกระเจิงนะ
เพราะขณะที่เดินเข้าไปในห้องดังกล่าวเนี่ย
เห็นภาพคล้ายคนยืนอยู่ที่ด้านหลังโรงเย็นน่ะ

แล้วก็ทำเป็นยกมือขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปในภาพนะ

ก็ทำท่าเหมือนจะขยุ่มว่าอย่างนั้นนะคะ
วิ่งหนีกันออกมาพอได้สติ
ของปอบหยิบปอบในตำนานนะพี่

แล้วทีนี้เขาบอกว่าด้านเนรนะแล้วก็พระลูกวัดเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ที่มาที่ไปเนาะ

แล้วเนรก็ได้เก็บของนะเอามาไว้ในห้องดังกล่าวนะคะ
ปนี้ด้วยเอามาไว้ด้วยกันนะนำมาใส่ไว้ตอนที่ตั้งภาพปอบหยิบเนี่ยนะคะปอบหยิบภาพเนี้ยมันพิงอยู่กับผนังเอาไว้นะ
ไม่ได้คิดอะไรก็คือเอามารีบเอาของมาวางวางก็มาตั้งกับ
แต่ทำไมที่วัดมีภาพปอบหยิบอะ

ไปงานวัดเหรอเออนะก็ไม่คิดว่าอะไรนะคะ
เพราะว่าภาพเนี่ยพิมพ์ไว้แล้วแต่ว่าปรากฏว่า

แต่พอเอาโรงเย็นมาวางตั้งไว้

อีบ้าไปฉันจะวิ่งหนี

พระจะวิ่งหนียังไงพระมีวิชาพระ เดี๋ยวสิตกใจ

สนามบินสุวรรณภูมิที่เอาพระมาใหม่ๆที่ยังเฮี้ยนอยู่อะ

เนี่ย แล้วดูสิโรงศพอยู่เยอะแยะอีบ้า

ไม่ให้ความกลัวมันหลอกหลอนไปตลอดไปนะ

ตอกย้ำงานปาร์ตี้มีคุณหนิงคุณกระแต

เป้ย เป้ยไปไหนเป้ยไปส่งลูก ลูก

เคที่ดอครีมกันแดด Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก อ้าวพี่มดต้องเล่า
วันก่อนเขารวมตัวกันมียายฮันน่า
มียายโอพักจิลามีเอพรทิพย์

เขารวมตัวกันที่บ้านยายหนิงนะ ไม่วันนั้นน่าจะไปงาน

พี่ตึกไปทำไม พี่ตึกเขาเป็นช่างแต่งหน้าไงเขาต้องไป

นิงอยู่บ้านหนิงแต่งหน้าทำไมอะ

ก็ไปรวมตัวกันหมดเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นนางร้ายในตำนานแล้วก็เป็นคุณแม่กันหมดแล้ว
คือถ่ายรอได้แต่เวลาลงมันก็ต้องเป็นภาพรวมครบไงแม่

อันนี้ คุณแม่งานมีตอนเย็น
ตอนเย็นเขาโรงเรียนนานาชาติไหนเขาเปิดถึงเย็นแล้วแม่ สองโมงก็เลิกแล้ว ติวพิเศษพี่ก็ต้องถามพี่หนิงอีกทีนึงแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยถามพี่หนิงก็แล้วกัน โอ้ถาม
ฉันว่ายังไงก็ปกติยายเป้ยกับยายหนิงอยู่ด้วยกันทำไมนี้ไม่เห็นอยู่ด้วยกันอะ เสียยังไงหล่อนรู้ทำอะเสียยังไงแม่เสียยังไง
แล้วทำไมฉันจะรู้ได้ไงล่ะ หนูไม่รู้ได้ยังไง แม่อยู่รู้ไหม ถ้าเกิดย้อนไทม์ไลน์แล้วคุณแม่แหละไปอยู่ในวันที่เขาเริ่มต้นเชื่อไหม เอาดูแล้วใครจะหลุด
ไปอยู่ด้วยเหรอ ไปทำอะไร กันน่ะ ใช่ที่หนูรู้มานะคุณแม่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วคุณแม่ก็ถามเขาลงใน ฉันเจอพวกนางบ่อยนึกออกป่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนอะไรยังไง แต่หลังหลังก็ไม่รู้ยังไงก็
เจอไหมล่ะเมื่อก่อนเจอด้วยกันบ่อยวันนี้เจอไหมล่ะ
มดดำรักษาตัวให้รอดนะนางติดกันไกลตัดริบบิ้นมานะ
นางจะเปิดงาน เสียกันเรื่องอะไรยังไม่รู้
เชื่อว่านางเสียกันเรื่องอะไรยังไม่รู้อันนี้พูดตรง
คือไม่ชอบยุ่งแต่ถ้าหนุ่มกัญชัยอาจจะรู้ อุ้ย

แบบอะไรที่แบบว่าอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องเราเราก็ทิ้งทิ้งมันไปซะ
เออนี่แหละคุณแม่ถูกแล้วคุณแม่ถูกแล้วถูกแล้ว
โฟกัสแต่น้องพลอยน้องตูมตามน้องพลอยนู่นอยู่ใต้ตึกนู่น
ไม่แหละอะไรที่มันแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวก็แป๊บนึงเพื่อนกันเดี๋ยวมันก็ดีกันเองแหละ
ถึงมันจะเสียกันมันชะนีหลายคนอยู่กันมันงอนกันอยู่แล้ว

เรื่องอะไรก่อนหรือกันก็ไม่รู้เรื่องคนนู้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้
ถึงเวลาปุ๊บก็จะโทรไปหายายนิงอะ
จะให้ยายหนิงพูดในข่าวใส่ไข่ก็แอปอุ้ยประชุมประชุมละคร

ประชุมไหมประชุมนางแอปเนอะ

บางเรื่องเขาก็ไม่อยากเล่าบ้างแหม
เขาก็คงปล่อยผ่านนะ ใช่เอานะ

ตั้งว่า รวมพล รวมพลงานนี้อะทำไมไม่มีเป้ยอย่างเงี้ย

ใช่มันมีประเด็นที่เขาไปด้วยกันไงแม่ แต่นางงอนกันอยู่แล้วล่ะรับรองโอเคเบรกครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่นะฮะวันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีครับ

กระแปลกระแปลก